โคราชเขามีการฉีดพ่นเรื่องของเครื่องพ่นละอองน้ำ
เป็นการลดปัญหาฝุ่นควันให้นะครับ
ส่วนที่เลยนั้นจากการเรื่องของเผาไร่เผานา
ก็ทำให้เรื่องของฝุ่นควันนั้นมีค่าเกินมาตรฐานสูงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีทีเดียวนะครับ
นี่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยไม่ใช่หมอกตอนเช้าของจังหวัดเลยนะครับแต่
ควันเป็นฝุ่นเป็นมลพิษนี่แหละเต็มท้องฟ้าไปหมดเลย
เกิดจากอะไรล่ะก็เผาป่าเผาไร่อ้อย
วัดได้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
ก็แน่นอนนะฮะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนตอนนี้เริ่มใส่หน้ากากอนามัยแล้วนะครับ
บรรเทาจากเรื่องของการสูดดมฝุ่นละออง
จุดชมวิวจุดเมื่อสักครู่ที่เห็นเนี่ยสูงสักประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร
นักท่องเที่ยวมองเห็นได้ถึงอำเภอด่านซ้าย
แล้วก็วัดป่าเนรมิตวิปัสนาที่ตั้งอยู่เนินเขาในเขตเทศบาลตำบลด่านซ้าย
คือก่อนอันนี้มันเห็นชัดเจนแต่พอมาสองสามวันนี้ฝุ่นเต็มไปหมด
มองอะไรไม่เห็นเลยถือว่าหนักที่สุดในรอบยี่สิบปีทีเดียวนะครับ

ถูกต้องไปฟังเสียงชาวบ้านนะฮะ คิดว่าเยอะกว่าปีที่ผ่านมาเพราะว่านี่เพิ่งเริ่มนะ แล้วทำให้สุขภาพเราไม่ดีเลยทั้งแสบตาไปหายใจไม่ออกค่ะ คือทุกๆปีที่ผ่านมามันไม่อย่างนี้เลยนี่เพิ่งเริ่มต้น
ก็อย่างนี้แล้วหรือว่าสภาพอากาศมันจะเปลี่ยนไปตามเหมือนที่กรุงเทพก็
ไม่รู้เนอะ สาเหตุหนึ่งนี่มาจากการจากอะไรครับ เผาป่านั่นเลยค่ะ แล้วที่นี่มีการเผาป่ากันเยอะไหมพี่ ก็เยอะค่ะ
ชาวบ้านบอกเองนะเผาป่าต้องการจะหาของป่า
เพราะว่าถ้าใช้เวลาถางมันก็จะนานก็เผาซะเลยจะได้เห็นว่าจะมีอะไรบ้าง
แต่คือเผาป่าแล้วยังไงคะคือป่าก็หายเผาแล้วก็ไม่ได้ปลูกทดแทนด้วย
มีฝุ่นควันด้วยอะ คือมันมันพากันแย่ไปหมดเลยอะค่ะ
แล้วสุดท้ายผลกระทบมันตกอยู่ที่ใครก็คนในพื้นที่เองที่ตัวเขาเองนี่แหละนะครับ
ไปดูอีกหนึ่งจังหวัดนี่ก็คือเทศบาลนครนครราชศรีมา
เนี่ยเขาติดตั้งเสาเหล็กแบบนี้หกเจ็ดต้นนะฮะ
ติดตั้งเครื่องฉีดน้ำแบบสปริงเกอร์ลดปัญหาเรื่องของมลพิษมลภาวะจากฝุ่นละออง
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีโคราชหรือว่านครราชศรีมาเนี่ยรถเยอะ
รถติดมีห้างมีอะไรต่างนานาแล้วก็มลพิษมันก็เยอะทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะที่บริเวณหน้าลานอนุสวรีเท้าสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ก็จะมีการจุดทูปไหว้ท่านด้วยนี่แหละนะครับ
ก็เพื่อความสบายใจของประชาชนแล้วกันนะครับเอาไหว้ได้จุดได้
เขาก็เลยพยายามจะลดค่าฝุ่นละอองให้ก็เอาสปริงเกอร์ไปติดตั้งเอาไว้แบบนี้

ช่วงนี้จะมีการทดลองใช้สปริงเกอร์หลายขนาดไปก่อน
ดูซิว่าแบบไหนขนาดไหนถึงจะเหมาะสมกับพื้นที่
แล้วก็ไปเช็คค่าฝุ่นละอองแบบวันต่อวัน
ถ้าได้ผลดีก็จะขยายรูปแบบการแก้ปัญหา
ด้วยการติดสปิงเกอร์พ่นน้ำรอบคู่เมืองทั้งสี่มุมเมืองเลย
แล้วก็ตามสะพานลอยคนข้ามที่มีรถเยอะการจราจรหนาแน่นรถติดขัด
ในเขตเทศบาลนครราชศรีมาต่อไป
นอกจากนี้เนี่ยเทศบาลก็มีการขอความร่วมมือไปยังหน่วยงานนะครับ
ทั้งวัดสารเจ้าต่างเนี่ย
รวมถึงประชาชนที่ไปกราบไหว้บริเวณอนุสวรีเท้าสุรนารี
งดกิจกรรมจุดทูปเทียนได้ไหม
อีกทั้งก็มีการจัดเจ้าหน้าที่ลงไปควบคุมเรื่องของการลักลอบเผาป่าของประชาชนด้วย

คือมีความเชื่ออยู่แล้วของคนไทยเนอะ
ถ้าไม่จุดทูปขอพรท่านจะรับรู้หรือเปล่า